ช่วงนี้เราขอนำเสนอเมนูยำที่ใช้เส้นขนมจีนเป็นส่วนประกอบหลักกันบ้างค่ะ
แต่ถ้ามาตลาด เอส ซี บี แล้วไม่ให้พูดถึงก็คงจะไม่ได้
ว่าแต่ว่าการนำเส้นขนมจีนไปทำทานในรูปแบบยำจะเป็นยังไง

สวัสดีครับพี่ออยครับสวัสดีครับ

แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีเส้น

ใส่ในยำขนมจีนปลาทูนี่เอาสูตรจากไหนเนี่ย
คือเอาตรงๆเลยคือเริ่มมาจากเราเห็นคนเขาแชร์ใน Facebook
แล้วเราก็คิดว่าเรามีปลาส้มตำอยู่แล้วปลาร้าเราก็มี

มีลูกค้าสั่งมาแล้วก็ลองทำ

มาดูส่วนผสมกันดีกว่าว่ายำขนมจีนปลาทูมีอะไรบ้างนะฮะ

หัวใจหลักของยำขนมจีนก็คือปลาทู

ใช่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จะกำลังดี จะกำลังทาน
คือเคี้ยวง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก้างก็

ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าใช้จริงๆใช้แค่เฉพาะเนื้อนะคะ
หัวใจหลักของเมนูอย่างปลาทูนี้นะคะ
เลือกใช้ปลาทูนึ่งปลาทูทอดหรือปลาทูย่างก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ
แต่สูตรของพี่ออยนี้ขอเพิ่มความพิเศษขึ้นมาหน่อย

แล้วนำมาทอดซ้ำอีกทีเพื่อเพิ่มความหอม
แถมยังมีเนื้อที่ชุ่มฉ่ำมากกว่าปลาทูย่างนั่นเองค่ะ

ออยก็จะใช้มีดเลาะเนื้อปลาจากหัวไปถึงหาง
ซึ่งจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพื่อให้ได้เนื้อปลาที่มีกล้างติดน้อยที่สุด

ก็จะได้ไม่ต้องมาเสียอารมณ์กับการนั่งเลาะกล้างปลาทูเยอะนั่นเองค่ะ

ก็จะมีเป็นเครื่องเคียงก็จะมีเป็นหมู

หมูยอนี่ได้ทั่วไปแต่ว่านี่เป็นหมูยอเนื้อแท้ๆเลย

หอมแดงซอยแล้วก็พริกพริกซอยค่ะ
ผักนี่ก็คือจะมีแล้วแต่เราชอบนะคะ

ถั่วฝักยาวแล้วก็ต้นหอมหั่นหั่นใหญ่หน่อยแล้วก็ต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
ต้นอ่อนทานตะวันอัน นี้ก็เพื่อสุขภาพ ใช่

ทำเองค่ะปรุงรสเองค่ะคุณแม่ทำ

คุณแม่ทำอยู่แล้วแล้วก็คุณแม่ก็มาต้มเองปรุงรสใหม่
ยำขนมจีนจะแซ่บนัวแค่ไหน
น้ำปลาร้าก็มีส่วนสำคัญเช่นกันนะคะ

เขาเลือกใช้ปลาร้าสูตรคุณแม่
ที่นำมาต้มสุกและปรุงรสด้วยกระเทียมดอง

เพื่อลดความเค็มของปลาร้าลงไป
นำไปปรุงรสในยำขนมจีนปลาทูแล้วก็
จะได้รสชาติที่แซ่บนัวอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ
นาวแท้ น้ำมะนาวค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีน้ำน้ำตาเอ่อ

มค่ะแล้วก็พริกป่นค่ะอันนี้เป็นผักแกล้มค่ะ
แกล้ม แล้วแต่ลูกค้าชอบผักอะไรแต่ส่วนใหญ่ที่จะแนะนำก็จะเป็นผักชีลาว
แล้วก็ผักชีฝรั่งรสชาติมันจะชูกับยำ อ่า
โอเคเรารู้ส่วนผสมทั้งหมดแล้วตอนนี้ทำเลยดีกว่า
ได้ค่ะ อ่าทานเผ็ดไหมคะ? ทำยังไง

ลูกค้าแต่ละท่านจะทานไม่เหมือนกันบางท่านทานเผ็ดได้เผ็ดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ได้เป็นการพูดคุยกับลูกค้าไปด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนไหนสั่งบ่อยๆแล้วก็จำได้แล้วไม่ต้องถาม

ก็คือทางร้านเนี่ยเมนูหลักก็จะเป็นส้มตำ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเมนูเพิ่มมาแต่ว่าตอนนี้ยอดขาย
ดีกว่า เพราะมันแปลกนะ ดีกว่าส้มตำ
ใช่ค่ะ ขนมจีนนี่คือเราสั่งเจ้าประจำนะคะ ขนมจีนนี่
จะเป็นเราต้องใช้เฉพาะเส้นที่เล็กๆแบบนี้เท่านั้นค่ะ

เพราะว่ามันจะเหนียวนุ่มแล้วก็เวลาเรายำเนี่ยค่ะ
น้ำยำมันจะซึมเข้าไปง่ายกว่า อันนี้เป็นขนมจีนสดหรือขนมจีนหมัก
เป็นขนมจีนเส้นสด ใช่ เส้นสดนะครับผม
คือสั่งใหม่ทุกวัน ทุกวันค่ะเหลือเหลือเก็บไม่ได้นะคะต้อง

ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ต้องทิ้งเพราะหมดก่อน หมดทุกวันนะฮะ

เพราะปลาทูมีรสเค็มอยู่แล้ว ใช่ไหม อืม แล้วมันก็ ปลาร้าตัว ใช่ค่ะนิดนิดใช่ค่ะ ก็เลยไม่ใส่น้ำปลาเลย
รสชาติโดยรวมก็จะออกเค็มเค็มเผ็ดเผ็ดนิดนึงแต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็

คุณแม่ขายมานานหรือยัง คุณแม่นี่ขายตั้งแต่อายุอายุประมาณขวบหรือสองขวบได้ เด็กๆเลยค่ะ ตอนนี้ ตั้งแต่เราเด็กเลยเหรอ
จะสามสิบปีได้นะคะ ส้มตำอย่างเดียวนะคะ ก็คือส้มตำเนี่ยเลี้ยงดูคุณออยจนโตขนาดนี้ ใช่แต่ว่าเมื่อก่อนจะขายที่ต่างจังหวัดนะคะ เปิด
จังหวัดอะไร นครพนมโดยกำนครพนมค่ะ เป็นคนนครพนมเลย
เราจะคลุกคลีแต่กับตรงนี้เลยก็คือก็จะคุ้นชิน

หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาดัดแปลงเรื่อยๆก่อนหน้านี้ก็จะมีเมนูส้มตำถาดหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเขาฮิตอะไรแล้วก็จะมาทำ แล้วก็ อืม
จะมีเฟซบุ๊คส่วนตัวอะไร มีเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วย
ใช่ก็คือแล้วลูกค้าก็จะคอยตามว่าวันเรามีเมนูอะไรให

เมนูนี้ลูกค้าก็แนะนำมาจาก Facebook นะคะ

เพราะว่าน้องสาวมีหลานคุณแม่ก็เลยจะมาช่วยเลี้ยงช่วงแรก
พอน้องเริ่มเลี้ยงเองเป็นแล้วอะไรเงี้ย

เพราะว่าคุณแม่บอกว่าอยู่ว่างเขาเคยชินกับการขายส้มตำมานาน

ที่แรกที่เปิดคือที่นี่นะคะ

ตอนแรกคือจะชื่อร้านส้มตำแซ่บเสดิร์ดประมาณ สี่ ปีที่แล้วค่ะ
พอเราไปได้ที่ที่ใหม่ที่เป็นข้างโลตัสประชาชื่นจะเป็นศูนย์อาหาร

ก็คือจริงตอนนี้มีสองสาขาแล้ว มีสองสาขาคือที่นี่กับวิภาวดีสิบหกค่ะ

ทำเองคุณแม่ปรุงเครื่องทุกอย่างเอง

แม่จะมีสูตรพิเศษสำหรับการปรุง

แล้วคุณออยก่อนมาขายส้มตำทำอะไรอะ ขายเสื้อผ้าค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็
จีนด้วย ลูกค้าอยากมาทานทำไง ใช่ค่ะ ก็มา

ชื่ออะไรเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กชื่อธนละมนแล้วก็ออยค่ะ แล้วก็มีเพจด้วยนะคะ เพจชื่อ อ่าโอเค มีเพจด้วยเพจอะไร
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น

เจียวกระเทียมซะหอมเชียววันนี้ทำเมนูอะไรครับเนี่ย
บะหมี่ไข่ข้นแฮมเห็ด
บะหมี่ไข่ข้นแฮมเห็ด

และขาดไม่ได้ก็คือนมข้นจืดคาเนชั่นครับ
เดี๋ยวอันนี้ผมเอาหน้าที่หั่นเห็ดหั่นแฮมให้พี่น็อตแล้วกันนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะลวกเส้นบะหมี่รอเอาไว้

เราก็นำกระเทียมที่เมื่อกี้เราเจียวไว้กระเทียมเจียวนั่นเองนะครับมาคลุกกับเส้นเพื่อการไม่ให้เส้นติดกันแล้วก็ได้รสชาติความหอมด้วยนะครับ

เฮ้ยพี่ไม่ได้ให้กินมาโถ

นี่กว่าจะทำอะไรเสร็จนี่ไม่กินหมดแล้วเหรอเนี่ย
ทำในตัวของไข่ก่อนเลยดีกว่า ครับ

ตอกไข่ใส่ในนี้เลยครับพี่น็อต
จากการปรุงรสด้วย ซีอิ๊ว

นี่เลยครับผมเพราะว่าสามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูแกงแบบไทยๆ หรือแบบฝรั่งหรือแบบฟิ อ่าครับ อ่า
ชั่นนะครับปรุงออกมาแล้วก็เข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครจริงๆครับ อืม ยิ่งเราใส่เข้าไปแบบนี้นะครับจะ ช่วยให้ไข่ข้นของเราเนี่ยหอมนุ่มนมมากยิ่งขึ้นนะครับจากนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มผัดเลย ใช้เนยครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องผัดแฮมกับเห็ดนะครับให้เขาสุกก่อน อืม ใช้เนยนะเชฟนะ อันนี้เราใช้เนย
เดี๋ยวพี่น็อตเทไข่ลงมาเลยครับผมไข่ข้นเนี่ย เราต้องเอาออกจากกระทะให้เร็วที่สุดไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะสุกเกิน อืม
โอ้ยท่าสูดดมนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับบะหมี่ไข่ข้นแฮมเห็ด ทำง่ายๆทำง่ายจ อ่า

ก็สร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนูทีเดียวครับผม
เพราะฉะนั้นจานนี้ผมชอบ